ไปติดตามเรื่องของไอซ์หีบเหล็กกันหน่อย
ชื่อนี้ผมว่าคนทั้งประเทศรู้จักแล้ว

ใช่ค่ะแล้วก็อยากจะติดตามความคืบหน้าด้วยนะคะ
และคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมดูอยู่ตอนนี้นะคะ

สำหรับคดีนี้หลังจากที่การค้นหา
ผ่านไปสองวันพฤหัสกับศุกร์เนี่ยนะคะ
สรุปแล้วชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์ที่ได้
ทั้งหมดสามร้อยสิบหกชิ้น
และในช่วงที่รอการตรวจดีเอ็นเอ
แยกออกมาเป็นผู้หญิงกี่คน
ผู้ชายกี่คนมีเด็กไหมมีผู้ใหญ่ไหม
ช่วงนี้ตำรวจจะต้องไปสอบพยานเพิ่มเติม
เพราะว่าข้อมูลทั้งหมดที่ได้จนนำมาสู่การค้นหากระดูก
ที่อยู่ในบ่อน้ำก็มาได้มาจากพยานนี่แหละนะคะ

มีความคืบหน้าเพิ่มเติมมีตัวละครเพิ่มเติม
ล่าสุดตัวละครมีชื่อว่าจัน

จันเนี่ยเป็นแฟนเก่าของไอซ์
และเขาก็คาดกันว่าจันเนี่ยจะรู้ข้อมูลของไอซ์เยอะแยะมากมายเลย
แต่อย่างไรก็ตามตัวจันเอง
เคยถูกในไอซ์โพสต์
โพสต์ว่าจันขโมยเงินเขา
หลอกลวงเงินเขาไปหลายแสนบาท
รูดซื้อของเป็นล้านล้าน
เขาเคยโพสต์ตามหาสาวจันนี้ไว้นะคะ
วันที่สิบสี่ธันวาคมปีที่แล้ว
คือนายไอซ์เนี่ยโพสต์ตามหาหญิงสาวคนหนึ่งพร้อมข้อความระบุว่า
ผู้หญิงคนนี้โกงเงินผมไปแจ้งความคดีแรกสี่แสน
ไปตามก็ย้ายที่อยู่ไปแล้ว
ถ้าใครเจอช่วยดูให้ทีว่าบ้านอยู่ตรงไหน
ฝากให้ดูหน่อยถ้าใครเจอตัวจะให้หนึ่งหมื่นบาท
นี่คือสิ่งที่นายไอซ์โพสต์เอาไว้เกี่ยวกับแฟนเก่าของตัวเองนะคะ
จากนั้นมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นก็คือคอมเมนต์ต่อจากด้านล่างเอ้า
ผู้หญิงคนนี้ก็แฟนเก่านายไงชื่อจันไง
จากข้อมูลพบว่านางสาวจันเนี่ยมาอยู่กับไอซ์เมื่อปี สองพันห้าร้อย
เพราะที่อยู่กันได้ก็เพราะว่าจันยอมรับพฤติกรรมของไอซ์ทุกอย่างเลย
ไม่ว่าจะเป็นการเสพยาเสพติดพาหญิงสาวมาหลับนอนที่บ้าน

ก็ไม่มีปากเสียงไม่ว่าอะไรกันก็อยู่กันได้นานเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าหลังจากนั้นเลิกรากันเพราะว่าไอซ์จับได้ว่าแฟนสาวไปโกงเงินทั้งของตัวเอง
แล้วก็ของป้านี่แหละรวมถึงประจวบเหมาะกับจันทร์
เห็นว่าไอซ์มีพฤติกรรมที่ค่อนข้างรุนแรงกับตัวเอง
เริ่มทะเลาะมีปากเสียงกันเริ่มมีการทำร้ายร่างกายกัน
ก็เลยตัดสินใจแยกทางกันเลิกกันไปนะคะ
ตำรวจก็เลยเชื่อว่าที่พยานหลายปากให้การว่าอดีตแฟนเนี่ย
รู้เห็นการฆาตกรรมบางส่วน
เพราะว่าเป็นคนที่ยอมรับทุกอย่างไง
แล้วก็น่าจะเป็นคนกำความลับของไอซ์ไว้หลายอย่างด้วยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจเร่งติดตามตัวจันทร์
มาพูดคุยมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
ทีมข่าวได้ข้อมูลแบบนี้ไปตามหาค่ะ
ลงพื้นที่ไปตามหาจันทร์เนี่ยนะคะ
ย่านพระรามสองเพราะว่าแหล่งข่าวให้ข้อมูลว่าเป็นบ้านของอดีตแฟนสาวของนายไอซ์ที่ชื่อว่าจันนี่แหละ
สอบถามเพื่อนบ้านให้ข้อมูลว่า
ก็เคยเห็นนะเห็นแฟนไอซ์เนี่ยมาอยู่กับยายที่บ้านหลังเนี้ย
ทีมข่าวของเราตามไปที่บ้านหลังนี้นะไปพูดคุยกับเพื่อนบ้านด้วย
ก็เคยเห็นนะแต่เป็นแบบมามาไปไปแต่ตอนนี้ไม่เห็นแล้ว
นอกจากนี้นะคะทีมข่าวไปคุยกับคนที่รู้จักกับนางสาวจันทร์
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นที่รู้จักกันเพราะว่าในไอซ์อยู่ในเรือนจำ
ได้รู้จักกับแฟนในไอซ์เพราะว่าไปเยี่ยมญาติที่ถูกคุมขัง
อยู่เรือนเดียวอยู่เรือนจำเดียวกับในไอซ์ค่ะเนี่ยค่ะ
ไอซ์นี่คือคนที่ลักษณะไม่มีผมเนี่ยนะคะแฟนของไอซ์ยังได้แนะนำให้รู้จักกับไอซ์
ตอนที่ไปเยี่ยมหลังจากในไอซ์พ้นโทษออกมาก็มาตามหาแฟนสาวอยู่ที่บ้าน
แต่ไม่รู้ว่าเธอย้ายไปไหนแล้วเพราะว่าหลังจากที่ยายของจันเนี่ย
เสียชีวิตขายบ้านเลยแล้วก็ไม่เจอแฟนของนายไอซ์อีกเลย
นี่คือข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับจันทร์สรุปว่าตอนนี้ไม่รู้เหมือนกัน
ว่าไปอยู่ไหนแต่คาดการณ์กันว่ายังไม่เสียชีวิตนะ
ไม่ได้ถูกฆาตกรรมใดนะคะแต่ว่าตอนนี้แค่หาตัวไม่เจอ
อาจจะหนีคดีหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องที่ไปใช้เงินของในไอซ์
ไปใช้เงินของป้าในไอซ์ อะคุณสุภัสราครับ
เห็นทีมข่าวของเราได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากชาวบ้านแถวนั้นแถว
เขาก็ต้องไปสอบถามหลายคนโดยเฉพาะทีมข่าวของเราอยากทราบว่า
ในไอซ์เนี่ยหลังจากที่มีข้อสงสัยว่าเขามีพฤติกรรมที่ฆาตกรรม
หญิงสาวไซส์ไลน์บ้างหญิงสาวที่รู้จักจากการไปเที่ยวบ้าง
แล้วเอามาคุยกันที่บ้านเนี่ยแล้วบางคนหายไปเนี่ย
แล้วมีอีกหลายคนไหมมีคนรู้เห็นไหม

ชาวบ้านที่อยู่ในซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ดเนี่ยเขาบอกว่าเยอะเหมือนกันนะ

ใช่ใช่แต่ว่าแต่ละครั้งที่เข้าไปเนี่ยบางคนบอกว่าเห็นเยอะสุดเข้าไปรอบหนึ่งสี่คน
บางครั้งเห็นเยอะสุดรอบนึงเข้าไปหกคน

เขาบอกว่าก็เห็นเข้าเข้าออกกันแบบนี้

แต่เห็นว่าเยอะเนี่ยเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตากันไปหลายทีเลย
ขณะเดียวกันปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ อันนี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมมาด้วยนะ
เห็นเด็กอายุประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปีมาที่บ้านไอซ์บ่อย
แล้วก็เห็นไอซ์รับน้องคนนี้เข้ามาที่บ้านด้วย
แล้วหลังจากนั้นมีอยู่คืนนึงได้ยินเสียงเด็กร้องเสียงดังเลย
แล้วก็หายไปหลังจากเสียงนั้นนะไม่เจอน้องคนนี้อีกเลยนะ
ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับข้อมูลที่ครอบครัวหนึ่งไปร้องกับทางตำรวจว่า
ลูกของเขาอายุสิบสองปีหายตัวไปหลังจากที่ไปเดินเล่นอยู่แถวบ้านในไอซ์นะคะ

เมื่อก่อนเคยเห็น แต่ก็ไม่เคยเห็นอีกแล้ว ไม่รู้มันไปไหน ปีห้าสี่ปีที่เขาบอกว่าเด็กหายเด็กหายเด็กหายช่วงนั้นมีเด็กมาบ่อยไหม ก็มีเด็กอายุถ้าผู้หญิงนะ อายุสิบสองสิบสาม เนี่ยหายบ่อย ครับ คือเด็กเล่นอยู่แถวนี้หรอบ้านแถวนี้หรือว่ายังไง อุ้มไปรับมา มันไปรับมาในผมนี่เดินดูรถทั้งคืน
เอาล่ะคือพอฟังจากชาวบ้านที่เขาให้ข้อมูลบางส่วนกับทางทีมข่าวของเรา
มันตรงกันในหลายอย่างคือมีพฤติกรรมที่อันตราย
ใช่ค่ะและสิ่งที่น่ากลัวคือชาวบ้านหรือว่าคนใกล้ชิดในไอซ์เนี่ยเขาก็บอกนะ

คนเนี่ยเคยเห็นว่าแบบบางคนโดนทำร้ายมาสภาพหน้าตาเนี่ยคือมีรอยการถูกทำร้ายแบบนี้
บางคนถูกไล่ยิงก็มีใช่ บางคนออกมาได้ก็ดีไปเข้าไปแล้วไม่ได้ออกมานี่ดิเขาบอกก็มีเหมือนกัน
ใช่ ค่ะ ทีนี้ตอนนี้เนี่ยสำหรับใครที่เคยรู้จักในไอซ์แล้วญาติบอกว่าเอ้ยสงสัยว่ารู้จักกับนายไอซ์แล้วหายตัวไป หาอยู่ตอน นี้
ตอนนี้ให้แจ้งข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่สนเพชรเกษมก็จะได้ตามต่อเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาประติดประต่อกันว่าเอ๊ะ ครับ
เป็นผู้หญิงที่หายไปในบ้านของนายไอซ์หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้จากเศษกระดูกต่างๆที่พบเนี่ยคือต่ำๆเนี่ยน่าจะมีมากกว่าสองคนค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอข้อมูลตรงนี้เพิ่มเติมด้วย คุณอา